วันนี้การอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมตินะฮะ
พักฝ่ายค้านขออภิปรายรัฐบาลเนี่ยวันนี้วันที่สอง
ค่ะ อืม ก็ขอเวลาไว้สองวันนั่นแหละ
คืออายุของสภาชุดนี้จะหมดลงเนี่ยของของการประชุมสภานะฮะ
วาระประชุมสภาเนี่ยยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะ
แต่วาระสี่ปีเนี่ยของสอสอทั้งหมดเนี่ยจะหมดวาระคือยี่สิบสามมีนาคม
เพราะฉะนั้นอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติเนี่ยอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
คือจะใส่กันฟาดฟันกันนี่ก็ครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็ดุเดือดด้วยนะเนี่ย
วันที่สองนะฮะวันนี้ วันที่สองในวันนี้เนี่ยนะฮะ
ทางฝากของรัฐบาลนะครับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้ขอชี้แจง ที่ถูกกล่าวหาพาดพิงว่า ไปให้สัญชาติไทยกับนายตู้ห่าวอะ
ทุนจีนสีเทาที่ตอนนี้ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีอยู่
ฝ่ายค้านบอกโอ้โหนี่ไปรับเงินเขาหรือเปล่าพักการเมืองบางพัก
หรือรัฐบาลไปสนับสนุนอะไรหรือเปล่าไปให้สัญชาติไทยหรือเปล่า
นะที่ชื่อจริงก็คือนายชายานัทกรชายานันนะฮะหรือว่าตู้ห่าว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบอกว่า
การขอสัญชาติไทยของนายตู้ห่าวเนี่ยเขาร้องขอตั้งแต่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
จากนั้นกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ก็ส่งเรื่องตามขั้นตอนขึ้นไป
ผู้อนุมัติรัฐมนตรีมหาดไทยจริงแต่คือนายจารุพงศ์เรืองสุวรรณ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ลงนามอนุมัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ส่วนตัวของพลเอกอนุพงศ์เนี่ยบอกว่า เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
คำถามของพรรคฝ่ายค้าน ที่พาดพิงเรื่องทุนจีนสีเทาของนายตู้ห่าวไปถึง บริษัทของหลานชายของ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรี
ที่มีการทำธุรกิจรถเช่ากับนายตู้ห่าว
เรื่องนี้นายกไม่ได้ตอบนะฮะไม่มีรัฐมนตรีคนไหนมาชี้แจงด้วย
นี่เรื่อง เงินจีน สีเทาใครอยู่เบื้อง หลัง พรรคก้าว ไกลนะครับวันนี้ล้าน คอนโดมูลค่าอีกเยอะ แยะครับ รวมแล้วเป็น มูลค่า หกพัน กว่าล้าน
นายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์สสบัญชีรายชื่อ นี่ฮะนำภาพแปลนของเรือหลวงสุโขทัย
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ ที่อับปางลงกลางทะเล ที่เพชรชบุรีฮะที่ประจวบ
นี่นะฮะ คือทางสสก้าวไกลบอกนี่คือสัดส่วนโครงสร้างของเรือหลวงสุโขทัย
แสดงให้เห็นว่าเรือหลวงเนี่ย ไม่สามารถอับปางลงง่าย
ยกเว้นเรือไม่อยู่ในสภาพที่ใช้ได้ใช้งานไม่ได้
อย่างเช่นประตูผนึกน้ำไม่สามารถใช้การได้ ซิลยางขอบประตูเสื่อมสภาพ
เพราะฉะนั้นก็เลยขอกล่าวหาพลเอกประยุทธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ฐานปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริตในทุกกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพเรือ
ปล่อยให้พี่น้องทหารเรือต้องทนใช้เรือที่ขาดการทำนุบำรุงไม่พร้อมทำศึกสงคราม เรือหลวงสุโขทัยนั้นแม้ว่าซ่อมแล้วส่งมอบแล้วผมย้ำว่าซ่อมแล้วนะฮะก็ยังมี
จุดที่มีปัญหาตั้งแต่จุดเล็ก ๆ ไปจนถึงจุดใหญ่ ๆ จนผมกล้าพูดได้เลยครับว่านี่ไม่ใช่ความบกพร่องโดยสุจริต
แต่เป็นความจงใจบกพร่องเป็นการทุจริตในการซ่อมทำเป็นการแบ่งกันกินทีละคำคนละส่วน
จนผมไม่แน่ใจครับว่าตกลงแล้วนี่คือเรือรบหรือขนมเค้กครับท่านประธาน
สสก้าวไกลอีกคนนึงนะฮะนายปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับสสพิษณุโลก
วันนี้เอาหลักฐานที่เป็นเอกสารทางการเงินข้อความทางไลน์เสียงสนทนาด้วย
อ้างว่านี่ เกี่ยวข้องกับ บรรดานายทหาร ที่รวมหัวกันกินหัว คิวกำลังพลในโครง การบ้าน พัก สวัสดิการ ฉีก ออมทรัพย์ ของทหาร ห้าเสือ มีหน้าที่รับเงินกู้บ้านไป แจกจ่ายต่อท่านประธานดูนะฮะ
จนเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมกราดยิงที่โคราชมีผู้เสียชีวิตสามสิบศพบาดเจ็บอีกหลายสิบคน
แต่ทำไมผลสอบที่ออกมาเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องไม่มีความผิดทางวินัยร้ายแรงอะไรเลย
ถูกตัดเงินบำเน็ตแค่หกเดือนแล้วถูกคุมขังแค่เจ็ดวันเท่านั้น
ผลปรากฏสอบบอกว่าการกระทำของพลตรีวแหวน
ไม่ถึงขั้นเป็นความผิดวินัยร้ายแรง อันนี้กราดยิงโคราชเสร็จไปแล้วนะครับ
คุณค่ามีให้มีโศกนาฏกรรมคนตาย สามสิบ คนไปแล้วนะครับ
แต่การทำทุจริตแบบนี้ไม่ถือเป็นเรื่องร้ายแรง
ให้ลงโทษโดยการงดบำเน็ตฮะ
แล้วไม่ใช่บำเน็ตทั้งตลอดชีวิตหรืออะไรนะบำเน็ตครึ่งปีหลังปีหกห้า
แล้วก็รอย้ายตามรอบปกติ
นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่กองทัพบกจัดการกับคนที่ทำให้เกิดการกราดยิงโคราช

โทษกักตัวเจ็ดวันสำหรับคนที่ทำให้เกิดกราดยิงโคราช
ท่านประธานพี่น้องประชาชน เพื่อนสมาชิกผู้แทนครับ
ไอ้เรื่องแบบนี้ คุณประยุทธ์ยอมเหรอ
ชัดเจนว่าผิดขนาดนี้หลักฐานคาตาขนาดนี้
ผู้ประกอบการเอาชีวิตมาเสี่ยงให้การแบบนี้
กองทัพกับพิจารณาโทษแค่นี้ผมถามว่าเหมาะสมหรือไม่
และพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะที่ท่านเป็นผบทบอดีตผบทบ.
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ทำเป็นมองไม่เห็นไม่ขุดคุย
ให้เรื่องทั้งหมดจมหายไปกับการเวลาได้อย่างไร
ว่าวัฒนธรรมการกราดยิงโคราชมีต้นเหตุมาจากวัฒนธรรมการทุจริต
รับสินบนในกองทัพ ทำกันมาเป็นระบบเป็นสิบสิบปี
สืบสารต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น
สร้างซ่องโจรในเครื่องแบบทหารหากินกับกำลังพล
จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางที่สสพิจารณ์อภิปรายไป
ทั้งสองเหตุการณ์นี้มีจุดร่วมเดียวกันคือ
ความตะกะตะกามมุมมามของโจรในเครื่องแบบ
วันนี้อภิปรายวันสุดท้ายนะฮะ
เขาก็จะให้เวลาของทางภาคฝ่ายค้านเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ
รัฐบาลก็คงจะไล่ชี้แจงกันนะครับตามขั้นตอนนะฮะ
ค่ะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูบรรยากาศนอกเวที
สภาผู้แทนรัศดรหน่อยนะครับ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
เป็นการลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่นะฮะ
เพื่อจะสื่อสารไปถึงประชาชนว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว
ต้องหยุดการเมืองสองคั่วสักที
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าต้องการสร้างพักไทยสร้างไทย
ให้เป็นทางเลือกใหม่ทางรอดประเทศไทยนะครับ
เพราะถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงและยุติการเมืองสองคั่ว
ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยติดลมมากว่า สิบหก ปี
ทางพักไทยสร้างไทยจะขับเคลื่อนนโยบายทันที
หากได้เป็นรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะสามโปรเจกต์ยักษ์
ในการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้
ในด้านอ่าวไทยจะพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษด้านยางพารา
ด้านทะเลอันดามันพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว
และสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจศูนย์กลางอาหารฮาลาลนะครับ
การเมืองไทยวันนี้นะฮะ ค่ะจริงๆดูเดือดนะ